นี่คือปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อนะครับ

เราก็พยายามช่วยเหลือในการหาเตียงด้วย

ให้กับผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่ติดเชื้อแล้วรอเตียงรักษาอยู่นะครับ

มีคุณยายอายุหกสิบหกปี
ลูกชายก็ร้องมาขอความช่วยเหลือมา

คุณยาย มีหลานชาย
เดี๋ยวจะเห็นคุณตาด้วย
นี่คุณยายใส่ออกซิเจน

ต้องต่อสายออกซิเจนกันแล้ว

อยู่แถวชุมชนครัวใต้เขตปฐุมวันกรุงเทพ

คือชุมชนนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิต
จากโควิดไปห้าคนแล้วนะฮะ
ลูกชายของคุณยายขอความช่วยเหลือมา
หลังจากที่คุณยายท่านนี้อายุหกสิบหกปีเนี่ยนอนรอเตียงอยู่ห้าวัน
แล้วร่างกายก็อ่อนแอลงเรื่อยค่าออกซิเจนก็น้อยลงเรื่อย
ในบ้านก็ยังมีคนติดเชื้ออยู่อีกที่รอความช่วยเหลืออยู่เหมือนกัน
แต่ว่าคุณยายเนี่ยอาการหนักสุด วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ใช่ค่ะ
ไปที่ชุมชนครัวใต้อยู่ที่เขตปฐุมวันกรุงเทพ
เราได้เจอกับกลุ่มเส้นได้ด้วยเขาเป็นกลุ่มจิตอาสาคอยช่วยเหลือค่ะ
ในการประสานหาเตียงให้กับผู้ป่วยอยู่เหมือนกัน
นี่ฮะคือกลุ่มเส้นใต้บอกว่าโอ้โหตอนนี้ประสานเตียงให้คุณยายได้แล้ว
ดีใจกันมาก คือเดี๋ยวจะไปส่งที่ โรงพยาบาลสนามบุษราคำนะฮะ
แต่ว่าเขาไม่มีรถมารับทางกลุ่มเส้นได้เขาเลยจัดรถเดี๋ยวเอารถของกลุ่มเองเนี่ย
เดี๋ยวไปส่งคุณยาย นี่ในชุมชนก็ต้องติดป้ายห้ามบุคคลภายนอกอะไรพวกนี้เลยนะฮะ ค่ะ
เพราะว่า ในพื้นที่เนี่ยมีคนติดโควิดเสียชีวิตไปแล้วห้าคน
นี่ฮะคุณยายเนี่ยชื่อคุณยายจินหยงอายุหกสิบหกปีนะครับ
ตอนเข้าไปถึงเนี่ยนอนอยู่ในบ้าน
คุณยายบอกโอ้โหปวดหัวเจ็บคอหายใจติดขัด
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
เมื่อคืนเนี่ยยายรอเตียงอยู่นะท่านผู้ชมคุณรัชพร
ค่ะนี่เมื่อกี้คุณยายเห็นเจ้าหน้าที่ยกมือไหว้เลยอะใช่
คือคุณยายบอกเมื่อคืนเนี่ยคิดว่าจะตายซะแล้ว
เพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งต้องถอดออกซิเจนเครื่องช่วยหายใจ
เพื่อไปเข้าห้องน้ำช่วงนั้นหายใจโอ้โหแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
นี่ฮะอีกฝั่งหนึ่งคือภาพเมื่อคืน
ที่คุณยายต้องมานั่งวัดค่าออกซิเจนเลย
คุณยายบอกแทบตายแค่ถอดออกซิเจนเพื่อไปเข้าห้องน้ำ
นี่ดีใจมากที่ตอนนี้เนี่ยมีคนมาช่วยบอกว่าได้เตียงแล้ว
แต่หลานชายอายุสี่ขวบที่อยู่ด้วยกัน
แล้วก็สามีก็คือคุณตาเนี่ยคุณยายบอกอย่าทิ้งนะ
เพราะว่าติดเหมือนกัน โอ้คุณตาก็น่าห่วงเหมือนกันเพราะอายุเยอะแล้วอะ ติดเหมือนกันรอเตียงอยู่เหมือนกัน ครับ เยอะที่สุดคือเหนื่อยเหนื่อยมาก ถ้าลองเข้าห้องน้ำแล้วถอดออกนะกลับมาหายใจไม่ได้ เหนื่อยมากเลยค่ะ ดีใจค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจไหมวันนี้ได้ไปหาหมอ แกมีอาการตั้งแต่ก่อนวันไปตรวจแล้วครับ
แกมีอาการไข้ก่อนจากสอง สองวันก่อนไปตรวจผมก็ว่าอาการเนี่ยมันน่าจะใช่แน่นอน ผมก็เลยพาแกและหลาน
ไปตรวจแล้วก็เป็นผลบวกจริงครับครับแล้วหลังจากนั้นแกก็นอนสมมา
เรื่อยๆอยากสะท้อนให้ทางรัฐช่วยดูแลผู้ป่วย ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยทั่วไปที่
รอการรักษาอยู่ที่บ้านนะฮะเพราะแม่ผมไม่ได้รับการเหลวแร่ในเรื่องยา
เรื่องอะไรเลยนะครับครับก็คือเราก็รักษากันตามภาษาบ้าน
อย่างเงี้ฮะซึ่งความรู้มันก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ตื้นตันใจมากเลยครับ
ที่แบบว่าเห็นสภาพแม่ตัวเองนอนหายใจรวยลินแล้วมันมันอึดอัดใจแล้ว
นี่มากพี่มัน ความรู้สึกมันหมดไปเลยครับเพราะวันนี้ก็มีข่าวเสียชีวิตในชุมชนอีกแล้วฮะ
ครับมีตายรายวันเลยครับในชุมชน มันแย่แบบว่าจนเราแบบว่า ตอนเนี้ย พวกเราอะ
หนูว่าหนูยอมรับว่าหนูว่ายังไม่ติดยังไม่รู้ว่าหนูก็จะติดหรือเปล่า
แล้วหนูมีลูกอีกสามคือว่าหนูว่าอยู่กับบ้านเช่า
แล้วตอนนี้ในบ้านเช่าหนูเขาก็มีติดกันอยู่ใช่ไหมคะ
แต่เขาก็ไม่มีมารับกันไปแต่ดูว่าต้องใช้ทุกอย่างรวมกับคนที่ติดอะ
แล้วหนูกับลูกจะติดไหมคะช่วยบอกหนูหน่อยเถอะว่าหนูกับลูกจะอยู่กันยังไง
เราไม่รู้เราจะไปหาใครไม่รู้เราจะโทรหาหน่วยงานไหน
บางคนเขาก็ไม่มีโทรศัพท์ใช่ไหมคะอย่างกับเราอย่างเงี้เราไม่มีโทรศัพท์
เราก็จะไปสื่อสารกับใครคะนอกจากว่า เราเหมือนกับ เหมือนหูหนวกตาบอดเลยนะคะทุกวันนี้
แล้วเนี่ยเสียชีวิตกันต้องหลายคนแล้วนะคะในซอย
นี่ฮะคือไม่ใช่แค่บ้านคุณยายฮะนี่คุณยายนี่กลุ่มเส้นได้บอกเดี๋ยวเอารถไปส่งเอง

โรงพยาบาลสนามบุษราคำเพราะว่าไม่มีรถมารับนะฮะ
แต่ชาวบ้านบอกในชุมชนก็ไม่รู้ว่าคือมันเสี่ยงไปหมดอะ
เพราะมันติดกันหลายบ้านมากเลยติดกันหลายคน

นี่คือร้องไห้เลยเพราะเขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ
นี่เหลือคุณตากับหลานชายวัยสี่ขวบนะฮะ

นี่แหละคือจุดสำคัญที่ทำให้เครือไทยรัฐของเรา

ชุดตรวจแบบรับผิดเทสค่ะ

เพื่อเอาไปถึงประชาชนแล้วก็ไปตรวจเชิงลุกกัน
จะได้เออติดไม่ติดเนี่ยจะได้แยกกันถูกแล้วก็ไปรักษากันถูก
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าดูจากตัวเลขในทุกๆวันนี้เนี่ยที่มีรายงานออกมาอย่างวันนี้เนี่ยตัวเลขที่สบครายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ เก้าพันสามร้อยสิบเจ็ด รายเลยนะคะ ยังคงสูงอยู่นี่คือเรา ปริ่มๆจะแตะหมื่นอยู่แล้วอะค่ะ ครับ โอ้โห
เสียชีวิตวันนี้อีกแปดสิบเจ็ดศพอะค่ะ
ถ้าเทียบอัตราของผู้ติดเชื้อเพิ่มกับผู้ที่รักษาหาย
โอ้โหน้อยกว่ากันเนี่ย สามพัน สี่พัน คนเลยนะคะ
รักษาหายแค่ห้าพันกว่าคนเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นนี่ขนาดแค่ตรวจแบบเท่าที่ตรวจได้นะ
ถ้าเกิดตรวจเชิงลุกได้อีกเนี่ยตัวเลขอาจจะเพิ่มขึ้นอีกด้วยซ้ำ เก้าพันสามเนี่ย
ของผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยนะ
แยกเป็นเฉพาะกรุงเทพเนี่ย สองพัน กว่า

ไม่แปลกใจที่เราเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงเข้มนะคะ
แล้วก็แพทย์หญิงอภิสมัยรายงานสถานการณ์ด้วยนะคะว่าตอนนี้ผู้ป่วยอาการหนักใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ย
ราย อาการหนัก สามพันสองร้อยหนึ่ง รายนะคะ
รวมถึงยังบอกด้วยว่าในกรุงเทพที่คุณบอกติด สองพัน
ก็มีร้อยสามสิบคลัสเตอร์ค่ะกรุงเทพมหานครมีคลัสเตอร์เยอะขนาดนั้นเลยนะคะ
พรุ่งนี้เขาบอกจะมีทีมเคลื่อนที่เร็วลงพื้นที่ครั้งแรก หกสิบเก้า ทีม หกสิบเก้า ชุมชน
แล้วก็จะลงไล่ไปเรื่อยจนครบสองร้อยชุมชน
ถ้าเจอปุ๊บก็จะต้องดำเนินการแยกกักหรือว่านำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ
เพราะฉะนั้นพอผลตรวจถ้ามันออกมาเป็นลบแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งวางใจอีกห้าวันให้ตรวจซ้ำด้วย
ก็ต้องมีความเข้าใจในการใช้มันด้วยนะฮะ
ถูกต้องคือต้องตรวจให้ถูกใช้ให้ถูกด้วยเพราะว่าคืออย่างที่เวลาเราไปตรวจเนี่ย
หมอเขาก็จะมีการแบบองศาในการแยงความลึกการหมุนซ้ายหมุนขวา
อันนี้ก็ต้องทำให้ได้เหมือนเขาด้วย